มาถึงอีกหนึ่งธุรกิจนะครับตอนนี้ปีนี้ครับ
เรื่องของธุรกิจบันเทิงนั้นสร้างรายได้ให้กับประเทศอย่างมหาศาลนะครับ
ทำให้เรื่องของโรงเรียนสอนดนตรีแล้วก็การแสดงนั้นเติบโตตามไปด้วย
ปีนี้เป็นปีแรกที่มีการเพิ่มหลักสูตรอนาชาติ
เป็นการรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนครับ
ติดตามจากรายงานของคุณพัฒน์สุริยโชธครับ
เสียงร้องอันทรงพลังในการสอบภาคปฏิบัติ
เป็นหนึ่งในหลักสูตรก่อนจบการศึกษา
สะท้อนถึงความสามารถทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ
เป็นวิทยาลัยดนตรีครบวงจรแห่งแรกของอาเซียน
บนพื้นที่กว่า สามพัน ตารางเมตร
ใจกลางย่านทองหล่อมีนักเรียน ห้าพัน คน
หลักสูตรตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษา

ให้สอดรับกับความก้าวหน้าของอุตสาหกรรมบันเทิงในบ้านเรา
เพื่อสอดรับกับการขยายตัวของวงการบันเทิง

อย่างที่เราเห็นทั้งดิจิทัลทีวีเอยอินเทอร์เน็ตทีวี
หรือ วงการต่างๆที่ขยายเติบโตอย่างรวดเร็ว
เราก็เลยเปิดหลักสูตรปริญญาตรี
ศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิตด้านดนตรี

ที่มีวัตถุประสงค์เพื่อมุ่งเน้นผลิตบุคลากร

ซึ่งเป็นบุคลากรที่เป็นมืออาชีพจริงๆนะครับ
จบปริญญาตรีป้อนสู่วงการบันเทิงทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง
ปีนี้เป็นปีแรกที่โรงเรียนเปิดสอนหลักสูตรนานาชาติ
เพื่อรองรับนักศึกษาจากต่างประเทศอย่าง
จีน ไต้หวัน มาเลเซีย และสิงคโปร์

ตรีของสากลด้วยไม่ใช่ร้องแต่เพลงไทย
ต้องร้องเพลงฝรั่งต้องร้องบรอดเวย์ได้

เพื่อให้เขาสามารถที่จะทำงานกับชาวต่างชาติได้
เรียนการแต่งเพลงเรียนการทำเพลงนะครับ

น้องก็จะต้องเล่นบทละครของฝรั่งได้ด้วย
เรียนรู้อุตสาหกรรมดนตรีและอุตสาหกรรมการแสดงระดับนานาชาติ
ให้รู้ว่าในโลกนี้ตอนนี้เขาทำอะไรอย่างไรกัน
อีกส่วนหนึ่งที่เรากำลังศึกษาอยู่
ก็คือเป็นโมเดลของการสอนระยะไกล
เหมือนอย่างที่มหาวิทยาลัยต่างประเทศเขาทำ
นะฮะ อันนั้นมันต้องใช้เงินลงทุนมากน้อยขนาดไหน

เพื่อให้นักศึกษาที่อยู่ระยะไกล
อุตสาหกรรมบันเทิงแต่ละปีมีมูลค่าหลายแสนล้านบาท
และมีแนวโน้มจะเติบโตมากยิ่งขึ้น
ทำให้โรงเรียนสอนดนตรีและการแสดง
มีการแข่งขันที่สูงขึ้นตามไปด้วย
ดังนั้นโรงเรียนต้องมีการพัฒนาทั้งหลักสูตร
เพื่อสร้างความเชื่อมั่นของนักเรียนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้ พัฒน์ สุริยโชติ ข่าวไทยรัฐทีวี